เรื่องความสวยความเก่งเสียงดีต้องมีอิงฟ้ามหาชน
นอกจากเป็นนางงามแล้วเส้นทางก่อนที่เธอจะมาปังวันนี้
ลูกคอดีมากเพราะว่าเธอเป็นหมอทำขวัญนาคนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
สร้างชื่อเสียงมาโด่งดังมาขนาดนี้ย้อนรอยหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
มีโอกาสได้เป็นตัวแทนโรงเรียนในการไปแข่งอ่านทำนองสนอคุณผู้ชมแล้วก็ขับเสพา
ก็เลยได้ทักษะจากตรงนั้นล่ะค่ะมาพัฒนาต่อ
หลังจากนั้นได้รู้จักกับครูทำขวัญนาค
วกกับหารายได้เสริมช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ครอบครัวเขาก็เป็นศิลปินกันทั้งนั้นเลยนะ
ก็ฝึกการทำขวัญนาคแล้วก็ลงงานเลย
ซึ่งการทำขวัญนาคแต่ละครั้งน้องบอกว่าใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ตอนนี้นะยังมีเจ้าภาพติดต่อมาอยู่
เวลาว่างน้องยังไม่มีไปรับงานแต่ถามว่าอยากทำไหม
อยากทำอยู่เป็นงานที่น้องรักนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังสำเนียงของหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศหน่อยดีกว่า
กับความรู้สึกของน้องอิงฟ้ากันค่ะ
มันได้บุญด้วยค่ะแล้วก็จริงพอเราเข้าไปทำขวัญนาคแล้วเนี่ย
เรารู้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่การร้องเพลงอย่างเดียว
มันมีทั้งการสารความสัมพันธ์ให้กับคนในครอบครัว
แล้วเราได้เรียนรู้ด้วยว่าการบวชนาคคืออะไร
ช่วงแรกที่เราไม่ได้มีกระแสมันยอมรับว่ามันค่าจ้างมันก็น้อย
แต่ว่านั่งก็นานสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ซึ่งก็นานมาก
แต่ว่าเราก็ไม่รู้สิมันเหมือนเรามีความสุขที่จะทำ
หลังจากที่กลับมาจากอินโดแล้วอาจจะกลับแบบมาเริ่มรับอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมก็เดี๋ยวขอเคลียร์คิวหลังจากนี้ก่อนละกัน
น้องกำลังจะไปนะที่ประเทศอินโดนีเซีย
เจ้าภาพคนไหนสนใจจะจ้างบอกเลยพี่จ๋า
กำเงินมาแน่นนะจ้างหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดกันได้

หลายคนบอกว่าน้องร้องเพลงเพราะนี่นะคะ

กำลังจะมีขึ้นหกสิงหาคมนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่บอกเลยว่าบัตรขายหมดเกลี้ยงพี่

เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือ
ความพร้อมก็คือแบบคือพร้อมสุดแล้วแหละ
แต่ว่าเพิ่มไปอีกนิดเพิ่มไปอีกหน่อยจนกว่าจะถึงวันนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพียบเลยงานนี้

รับรองว่ามาคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วจะได้รู้จักความหมายของคำว่า
อิงฟ้ามหาชน
ปกติตอนน้องแนะนำตัวตอนเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพ

พอได้มงปุ๊บอิงฟ้ามหาชนเลย
ไม่ได้ดังแค่ในกรุงเทพแล้วเพราะว่าดังระดับประเทศ
แล้วก็กำลังจะดังไกลระดับโลกด้วย
เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับน้องอิงฟ้ากันเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ